จดหมายอะไรทำไมต้องเอามาวางไว้บนโต๊ะฉันด้วยเนี่ย

เขาเดินเข้ามาซื้อของที่ร้านนี่นะโต๊ะของแม่ค้าอยู่ตรงนี้ ค่ะ
รอ คิดเงินลูกค้า มาแล้ว อ๋อเนี่ยเห รอเนี่ยเหรอ คนที่ใส่ หมวกนะ อาอา
ผู้ชายคนนี้หยิบของเสร็จเรียบร้อยก็เอาเงินมาจ่าย ค่ะ
ตอนที่เอาเงินมาจ่ายเนี่ยจ่ายสิบบาท

ใต้เหรียญสิบมีกระดาษน้อยแผ่นหนึ่งครับ
นี่วางโป๊ะลงไป แม่ค้าก็หยิบเงินมา อา

ไม่น่าจะใช่ทั้งจดหมายรักแล้วก็ไม่น่าจะใช่ทั้งรายการของที่สั่งซื้อ
คุณลุ้นพร้อมกันตอนที่เธอเปิดอ่านเห็นไหม

ด้วยลายมืออาจจะอ่านยากนิดหนึ่งตัวหวัดนะฮะ
ฝนคงรู้ดี ว่าครอบครัวฝนทำอะไรกับครอบครัวผมไว้บ้าง อา
แม่ค้าร้านนี้ชื่อคุณน้ำฝนพอดี อ๋อ

สิ่งที่ฝนขอผมไว้ผมจำได้ดี

ผมจำเป็นใช้เงิน สามพัน บาท
พร้อมเบอร์ฝนแล้วผมจะติดต่อกลับทีหลัง

ปิดท้ายสุดแท้แต่ใจออกจากใจครับผมชัดเจน
เดี๋ยวเขา รู้จักกันเหรอ ไม่ไม่เข้าใจอะ คืออะไรคุณคิง

แต่ว่าเขียนจดหมายมานี่คือประหนึ่งว่ารู้จักและสนิทสนมกันมานานมาก

นั่งรออีกสิบห้านาทีนะถ้าไม่ให้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะสรุปคือเขาไม่รู้จักกันหรอกเหรอ?
ไม่ได้สนิทเลยแม่ค้าบอกว่าคนนี้ชอบมานั่งอยู่แถวๆหน้าร้านอะ อ้าวอ้าว
แล้วไอ้ประโยคต้นจดหมายที่บอกว่า ฝน ทำอะไรกับครอบครัวผมไว้บ้าง ฝน
ครอบครัวฝนทำอะไรกับครอบครัวผมไว้บ้างนั่นคืออะไรอะ
คุณฝนก็งงแล้วฉันไปทำอะไรในครอบครัวเธอจ๊ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านค้าแห่งนี้อยู่ที่เซกาจังหวัดบึงกาล

คุณน้ำฝนกุลนัทเป็นเจ้าของร้านซึ่งไม่ใช่ดารานะ

คุณน้ำฝนกุลนัทอายุ สี่สิบหก ปีบอกว่าตอนที่เขามาซื้อของเนี่ย
จ่ายเงินสิบบาทแล้วก็มีจดหมายแผ่นหนึ่งเนี่ย
หยิบมาอ่านปั๊บตกใจเลยรีบโทรหาแฟนบอกพี่กลับบ้านด่วนเลย
กลัวมากเขาเอาจดหมายแบบนี้มาวางเอาไว้แล้วเขียนไว้แบบนี้ด้วย
ผู้ชายคนนั้นชอบมานั่งอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกับร้านเป็นประจำเลย
นั่งอยู่นานสองนานซื้อของนานครั้งไม่ใช่ว่ามาบ่อยนะ
เห็นว่าเขาอาศัยอยู่ที่บ้านของเขาห่างจากตรงนี้ประมาณสองกิโลเมตร
มีคนบอกว่าเขาเคยมีเมียนะถูกเมียทิ้ง
หลังจากนั้นเห็นว่ามีอาการเพี้ยนแต่ไม่รู้ว่าที่เพี้ยนเนี่ยเพราะเสียใจ
หรือไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า สงสัยคงอยากจะยืมเงินละมั้ง
แต่ว่าเขียนมาแบบนี้เอาจริงฉันเป็นผู้หญิงแล้วอยู่ร้านคนเดียว
ไม่รู้จักชื่อเขาไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครเลยไม่รู้ค่ะ
มีซื้อของบ้างบางครั้งบางคราวแต่ว่าไม่บ่อยอืม
ทีนี้ที่ที่มาหาเราก็ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ ไม่มีค่ะ
เดินเข้ามาซื้อของเหมือนทั่วไปอย่างนี้ค่ะ แต่ก็มาบ่อยอยู่
ถามว่าซื้อของบ่อยไหมของไม่บ่อยแต่ว่าก่อนที่จะจะมาเกิดเรื่อง
คือนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านตรงข้าม ค่ะ นั่งมาอู้เป็นเดือนสองเดือนก็นั่งเพราะเพื่อน
เมืองต้นแจ้งตำรวจไว้ก่อนเลยครับในพื้นที่เพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าเกิดมารอบหน้าแล้วมีอะไรแปลกกว่านี้หนักกว่านี้ล่ะ
เห็นไหมฮะคุณพี่เขาอัดคลิปเอาไว้เลยเนี่ย
ร่ายยาวว่าฉันเจอจดหมายเขียนเอาไว้แบบนี้นะ สามพัน บาท
ยืมเงินเหรอ หรือยังไงหรือแอบชอบเหรอหรือคิดอะไรหรือเปล่าอืมค่ะ
ฝากคุณตำรวจในพื้นที่แล้วก็ฝากทางครอบครัวของผู้ชายคนนั้นด้วยดูแลหน่อยนะฮะ

คือถ้าเกิดว่าดิฉันรู้จักกับคุณก่อนดิฉันขึ้นต้นว่าคิงคงรู้ดี
ผมพับจดหมายครับผมไม่อ่านผมเก็บ

ต่อถึงประโยคว่าดิฉันจำเป็นต้องใช้เงินสองพันไม่อ่านเลยเหรอ?

ชัดเจนค่ะประกาศผ่านหน้าจอขนาดนี้